คุณผู้ชมค่ะคู่นี้บอกเลยว่าความหวานเขาไม่ลดน้อยถอยลงไปหรอก
กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวลิลลี่แล้วก็ชินชินวุฒิ
คุณผู้ชมอุ้ยคู่นี้เขาขยันเสิร์ฟความหวานออกสื่อกัน
ก่อนหน้านี้จำคลิปนั้นได้ไหมที่ไม่ได้ออกบ้านสักที
เวลาเขาจะพูดอะไรเขาต้องเป็นยอยักษ์จะหยอดเยย
คือเราก็อดถามไม่ได้เนาะเวลาที่แบบว่า
ลิลลี่เนี่ยชีไปพักผ่อนกับเพื่อน

เราก็เลยนี่ให้หนุ่มนนอินถนนเพื่อนสนิทของลิลลี่

ไหนคู่นี้เขาก็มาร่วมงานด้วยกันในละคร
เราก็เลยให้นนท์เนี่ยสวมบทเป็นเหยี่ยวข่าวให้เราสักหน่อย
ลองไปฟังคำตอบหนุ่มชินดูค่ะ

โอเคถ้าเขามั่น ถ้าเขา มาอื้อนะเมื่อกี้
ถ้าเขามั่นใจในตัวเองอะเราโอเคเรา
แล้วเขาส่งมาให้เราเช็คก่อนป่ะว่าแบบเอ้ยรูปนี้ลงได้ไหมเต้ง ส่งมา

ก็คือหมายถึงว่า proof ตัวเองมาแล้ว proof มาแล้ว

เขาก็ส่งอันนี้มาให้นะว่าเออจะลงอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เออเออ

จริงก็ถือว่าเป็น part ที่ดีก็คือให้ไปเที่ยวบ้าง
ไปปล่อยใจบ้างไปพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้โล่งก็คือฝากไว้คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเสมอ
อยู่แล้วค่ะ ใครฟังนนอินทนนท์ทันบ้าง ดิฉันเผลอดูแต่มือนนท์อยู่ที่เนี่ย เขาเป็นคนที่พูดเก่งมากแล้วเขาจะไม่มีจังหวะให้แบบอีกคนนึงได้พูด คือต้องเว้นจังหวะให้ชินพูดด้วย นี่ขนาดแค่แบบเบื้องหลังนะเราให้เขาสัมภาษณ์ขนาดนี้ถ้าในละครจะสนุกขนาดไหนก็ต้องรอติดตามนะ